คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้อันนี้ต้องแฮชแท็กตรงกันเลยนะคะ
แฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานคร ครับ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ จุดเกิดเหตุ
ตรงทางม้าลายอีกแล้ว นึกถึงหมอกระต่ายเลย
ใช่เลยค่ะเคสเหตุการณ์คล้ายกันเลยนะคะ
ฮะมีคนจะข้ามถนนตรงทางม้าลาย
ไฟแดงฝั่งรถวิ่งไฟเขียวฝั่งคนข้ามแต่ปรากฏว่าคนข้ามถูกชนตรงทางม้าลายค่ะ
อันนี้นะคะลูกศรสี โอ้ย มอเตอร์ไซค์ คุณผู้ชมดูด้านบนของรถแท็กซี่สิคะ เห็นอะไรไหมไฟ
แดงน่ะเห็นไฟแดงใช่ไหมอ่าไฟแดงฝั่งรถวิ่งท่องไว้เลยไฟเขียวฝั่งคนข้าม
แปลว่าคนข้ามข้ามได้นั่นแปลว่ามอเตอร์ไซค์ผิดเต็มเลยค่ะ ทำไม
ไม่หยุดแล้วเนอะ พื้นก็แดงไฟก็แดงทำไมไม่หยุดล่ะคะ แล้วคนที่โดน
ชนน่าจะเป็นผู้สูงอายุด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวตลาดพลู
แก้ปัญหาเนี้ย ไม่ให้เกิดซ้ำซากยังไงดี อีกหนึ่งครั้งอีกแล้ว อืม
ที่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะคือเข้าใจเลยนะฝั่งคนข้ามเนี่ยตอน
ปุ้ยข้ามเนี่ยพี่เบิร์ตครั้งล่าสุดที่ปุ้ยข้ามเนี่ยปุ้ยก็กดเหมือนกันนะ
กดไฟเพื่อรอไฟเขียวฝั่งตัวเองฝั่งตรงข้ามเราก็รอ
จนไฟเขียวแต่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันแต่โชคดีว่า
ปุ้ยไม่โดนรถชน แม่อะไรที่มันอารยะอารยะมันใช้ไม่ค่อยได้กับ
ประเทศนี้นะ อันนี้อย่าว่าผมเสียดสีเลยผมพูดจริง จริง ค่ะ บางทีมันอยู่ที่จิต
สำนึกคนใช้รถใช้ถนนด้วยอะ คือ ข้อกฎหมายมันมีนะทำแบบนี้ มันผิด ฮะเออ เนี่ย ค่ะ
อยู่แล้วล่ะ เออนี่นี่นี่เหตุการณ์นี้เพจเฮียขับรถนำมาโพสต์ไว้เขา
ก็บอกไฟแดงพื้นแดงไม่เคยจะปลอดภัยทำไมไม่จอดกัน แล้ว ครับ
อีกนิดนึงคนที่เกือบชนปุ้ยเนี่ยนะหันมาด่าด้วย หันมาด่า เอ้า